พอเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลได้เป็นนายก
นโยบายเศรษฐกิจเขามีหลายอย่างคุณผู้ชมครับ
แต่สิ่งที่หลายคนรอเอออย่างที่บอกไปเมื่อกี้
เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นเนี่ยจะโอนเมื่อไหร่
แต่มันเริ่มมีเสียงสะท้อนว่า
เงินดิจิทัลเนี่ยมันแก้ไขปัญหาปากท้องได้ตรงจุดจริงหรือเปล่า

ข้าวของมันแพงนะราคาน้ำมันมันก็แพงนะ

เอาไอ้ตรงนี้ไปซื้อเนี่ยโอเคล่ะมันสามารถซื้อมาได้

แต่ไอ้ปัญหาฐานรากของมันจริงแล้วเนี่ย

เรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านนะที่อุทัยธานีอย่างคุณยุภาวดีเนี่ย

ในพื้นที่บอกว่าโอ้ยผู้คนส่วนใหญ่เขาก็มาซื้อข้าวซื้อของเขาบ่นกันเยอะ

แพงไปหมดแม้กระทั่งสบู่ยาสีฟันข้าวสารแพงทุกอย่าง
เงินดิจิทัลเนี่ยถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แหละ
แต่ประชาชนยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่ามันจะใช้จ่ายจับจ้องได้จริงหรือเปล่า

ไอ้ร้านที่อยู่ตามบ้านเราสมมุติข้างบ้านที่ตามตอกซอกซอย

เออคุณลุงคุณป้าเขาจะใช้ถูกไหมหรือยังไงก็มีความวิตกกังวลไปก่อนนะฮะ
ฐานะที่คุณยุภาวรีเป็นเจ้าของร้าน
ก็มีข้อกำหนดที่เขาบอกว่าเออให้ใช้ได้ระยะทางไม่เกินสี่กิโลจากบ้านตัวเองใช่ไหม
เอที่อุทัยเนี่ยร้านค้ามันน้อยนะ
เขาฝากบอกอุทัยมันร้านค้าน้อยแล้วไอ้ร้านค้าเนี่ยมันห่างจากบ้านมันมากกว่าสี่กิโลด้วยซ้ำไป
สมมุติคุณอยู่ในอำเภอไกล
หมู่บ้านไกลอย่างนี้ไอ้ร้านค้าที่มันขายของอย่างนี้มันห่างไปแบบไม่ต่ำกว่าห้ากิโล

ส่วนนี้อยากจะให้นำโครงการเดิมของรัฐบาลที่ผ่านมาเขาฝากบอกมาเช่น
อะไรที่มันดีอยู่แล้วคือไอ้ทงฟ้าเนี่ยเอามาใช้ได้ไหม

เช่นเดียวกันกับประชาชนที่ไปจับจ่ายซื้อของเขาบอกเหมือนกัน
ไปถามคนที่ไปซื้อของอยากให้ต่อโครงการเดิมดีกว่าไหม
ยังเนี่ยไอ้ทงฟ้าหรือว่าเป๋าตังอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย

เงินดิจิตอลเนี่ยมันฉันใช้ไม่เป็น

ฟังทั้งเสียงชาวบ้านทั้งเสียงของเจ้าของร้านที่อุทัยหน่อยนะครับ
สู้ของลุงไม่ได้เงินน้อยแต่ก็ได้ ชัวร์
หมื่นนึงอันนี้คือต้นวอเล็ตใช่งงของลุงน่ะดีแล้ว
ก็ได้เรื่อยเงินน้อยแต่ก็ได้บ่อย
ก็จะดีกว่าไหมได้เป็นก้อนแล้วก็ใช้ยังไงเราก็ยังไม่เข้าใจ
ชาวบ้านแบบนั่นเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ไม่มั่นใจเพราะว่าเงินลอยมาใช่ป่ะ
หมื่นนึงต้องหมื่นนึงนะหนึ่งหมื่นแล้วก็กี่
ประเทศเรามีกี่ล้านคนอะ จะมาได้ทุกคนไหม
แล้วร้านค้าจะใครจะกล้ารับมั่งยังให้เป็นโครงการแบบเหมือนเดิม
ธงฟ้าแต่เพิ่มเงินไปหน่อยก็ได้จากสามร้อยเป็นห้าร้อย

อันนี้เป็นเสียงเสียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่สำคัญมาก
ผมฝากรัฐบาลเพื่อไทยคุณเศรษฐาฟังเสียงของประชาชน
เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องทำคือทำความเข้าใจกับชาวบ้านก่อนเลย
ก่อนจะโอนเงินให้ว่าเฮ้ยมันใช้ยังไง
มันต้องทำระบบยังไงคุณป้าเขาก็ทำไม่เป็น
สื่อเองสื่อเองก็ต้องคอยช่วยสื่อสารอธิบาย

เดี๋ยวเราเองนี่แหละใช่ไหมจะเป็นคนทำอธิบายให้
แต่ว่าฝากฝั่งของรัฐบาลเองก็ต้องเตรียมพร้อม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

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือมีคนไปถามทางพักเพื่อไทยกันเยอะ
จนกระทั่งทำให้คุณเผ่าภูมิเนี่ยนะคะเป็นรองเลขา

แล้วก็จะไม่มีการลงทะเบียนผ่านแอปใดทั้งสิ้น
เพราะใช้วิธีการเรื่องของบัตรประชาชน
ฉะนั้นตอนนี้คุณอย่าโหลดอย่าอะไรใดทั้งสิ้นเลย
เดี๋ยวรออย่างเดียวเลยใช่ค่ะ ยังไม่มีแอปใดทั้งสิ้น